ในช่วงนี้ขอสลับไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยครับที่มุกดาหารครับ
ผัวเมียคู่นี้อยู่กินกันมาหลายปีแล้วนะครับ
แต่ว่าล่าสุดพอเล่าเข้าป่าครับ
ปรากฏว่าฝ่ายชายคว้ามีดแทงเมียรัก
ซึ่งแก่กว่าตัวเองประมาณหนึ่งรอบคือ สิบสอง ปี

หลังจากนั้นเสียงเพลงเบากลายเป็นเสียงคนทะเลาะกัน
เสียงคนทะเลาะกันเงียบไปกลายเป็นเสียงร้องโอดโอยเพราะว่าเจ็บ

แล้วก็มีคนตายเกิดขึ้นที่บ้านหลังนี้ครับ
ตำรวจตรวจสอบเหตุการณ์ถูกแทงตายที่บ้านหลังหนึ่ง

พบศพนางสาวดารุณีอายุ สี่สิบเก้า ปีครับ
นอนตายด้วยคองเลือดเต็มพื้นเลยนะฮะอยู่ภายในครัว
โดนแทงที่อกด้านซ้ายหนึ่งแผลแล้วก็มีแผลถูกมีดบาดที่แขนซ้ายอีกหนึ่งแผลด้วยครับ

คนก่อเหตุก็คือผัวของผู้ตายครับ
ชื่อว่านายสยุมภูอายุ สามสิบเจ็ด ปี อายุอ่อนกว่าเมียหนึ่งรอบนะฮะ
เมียเนี่ยสี่สิบเก้าเจ้าตัวเนี่ยสามสิบเจ็ดอ่อนกว่าสิบสองปีนั่งรอมอบตัวกับตำรวจ
ก็คือผู้ชายคนนี้ ผู้ชายคนนี้เนี่ยสังเกตที่หัวเขาไหมครับมิ้นคุณผู้ชม
แปะผ้าก๊อสด้วยนะ หัวแตก ใครทำเขาล่ะ ตอนแรกเนี่ยเห็นไหมเห็นรอยแผลตรงนี้ไหมฮะ
แล้วตอนคุมตัวจะไปโรงพักเนี่ยแปะผ้าก๊อสแล้ว
หัวแตกใครทำเขา

ระหว่างนี้ไปคุยกับเพื่อนบ้านชื่อว่าคุณคณิตถา
บอกว่าก่อนเกิดเหตุได้ยินผัวเมียคู่นี้เปิดเพลงฟังกันตามปกติ
สักพักหนึ่งเมียเดินออกไปซื้อเหล้าแล้วก็ซื้อเครื่องปรุงไปทำกับแก้ม
ผ่านไปเกือบชั่วโมงเสียงเพลงเบาลงและได้ยินเสียงผัวเมียเนี่ยทะเลาะกัน

จนกระทั่งได้ยินเสียงของผัวผู้ตายเนี่ยเดินไปตามเพื่อนบ้าน
ซึ่งเป็นสมาชิกอบต บอกช่วยหน่อยตามรถพยาบาลให้หน่อย
ผมทำร้ายเมียเขาบอกเขาเมาแล้วทำร้ายเมียฮะ ค่ะ
ก็คงไม่คิดหรอกนะว่าเมียจะสิ้นใจตายเนี่ยลองฟังดูครับ
เถียงกันอะไม่รู้เรื่องอะไรก็จับใจความไม่ได้ พอบึดนึงก็ห้อยเสียงตุ๊บตับตุ๊บตับแล้วก็ไม่เห็นเนาะหน้าต่างมันปิดแม่ก็เดินจัดของอะไรอยู่แถวตามภาษาแล้วเนาะพอมันค่ำแล้ว พอบึดนึงมีเสียงเงียบ
พอเสียงเงียบเลย คน ผู้ก่อเหตุก็เดินเดินมาตาม มาตามข้างบ้านเนี่ยเพราะเขาทำงานอบตเขารู้จักรถกู้ชีพว่าให้ตามตามรถกู้ชีพให้หน่อย
ในขณะที่ตำรวจนะครับบอกว่าจากการสอบสวนเนี่ย
สยุมภูอ้างว่า ช่วงที่ทำอาหารและกินเหล้ากันอยู่เนี่ย
เมียเนี่ยมาถามว่าเธอมีผู้หญิงอื่นใช่ไหม
ด้วยความโมโหเมียก็เลยเอาไม้เนี่ยมาฟาดฮะ
ฟาดเขาเสร็จแล้วก็เลยทำให้หัวเขาแตก

ก็เลยคว้ามีดทำครัวแทงเมีย
หลังจากนั้นเดินไปหาเพื่อนบ้านโทรเรียกรถพยาบาล
ตอนแรกคิดว่าเมียเนี่ยแค่บาดเจ็บคงไม่ถึงตายค่ะ
มารู้อีกทีอ้าวเมียตายซะแล้ว
เจ้าตัวก็เลยโดนจับกลุ่มดำเนินคดีตามกฎหมาย
ลองฟังเจ้าตัวเล่าเพิ่มเติมนะฮะ
เจ้าตัวบอกว่าโดนเมียเอาไม้ตีที่หัวนะครับ
เมียเนี่ยมาถามว่าเธอมีผู้หญิงคนอื่นไหม
ก็เลยมีทะเลาะกันแล้วก็ปากเสียงก็ทะเลาะกันรุนแรงขึ้น
เขาเองก็เลยพยายามที่จะเออไม่อยากทะเลาะด้วยแล้ว
เข้าห้องน้ำดีกว่าจะไป อาบน้ำเลี่ยงเลี่ยงทะเลาะเมาด้วยเลี่ยง
จังหวะนั้นเองเนี่ยปรากฏว่าผู้ตายใช้ไม้ท่อนยาวๆตีฟาดไปที่ประตูห้องน้ำ

ผู้ตายเอาไม้ฟาดเข้ามาเขาก็เลยเปิดออกมา
เปิดออกมาปรากฏว่าเมียเนี่ยเอาไม้ท่อนยาวท่อนนั้นเนี่ย
ยาวประมาณเมตรหนึ่งฟาดเข้ามาโดนหัวเขาจนหัวแตก
โมโหก็เลยขึ้นไปบนบ้านไปหยิบมีด แล้วก็มาแทงเมียครับ
ตอนแรกกะว่าแค่เอามาฟันเฉยเลยโดนท่อนแขนไง
ท่อนแขนด้านซ้ายที่บอกว่าเป็นแผลโดนบาด

หนึ่งครั้งแล้วก็จ้วงแทงไปที่บริเวณหน้าอกด้านซ้าย
เมียล้มกองกับพื้นเขาก็เอามีดไปเก็บนะฮะ
แล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าไปบอกเพื่อนบ้านให้ตามรถพยาบาลมา
ให้หน่อยคิดว่าเมียแค่บาดเจ็บ ก็ไม่คิดว่าจะถึงตาย
จังหวะตอนที่จะต้องถูกคุมตัวไปดำเนินคดีครับ
ผู้ก่อเหตุเดินไปหาแม่ของเขาแม่เดินทางมาที่โรงพัก
ด้วยจังหวะนี้ครับมิ้นคุณผู้ชม ไปไหว้แม่ฮะ ไหว้แม่แม่
ก็ถามว่าทำแบบนั้นทำไม นายสยุมภูผู้ก่อเหตุเลยบอกว่ามันเหลืออดแล้วอะ
ถูกทำร้ายมาหลายครั้ง คือสี่ปีที่อยู่กินกันมาฉันผัวเมียเนี่ย
เจอแบบนี้มาตลอดไม่ไหวแล้ว รอบนี้ฟิวส์ขาด ค่ะ
เจ้าตัวบอกว่าบันดาลโทษะใช่ไหมก็เลยเอามีดมาแทงเมียซะเลย
สุดท้ายถูกดำเนินคดีนะฮะนำตัวฝากขังแจ้งข้อกล่าวหา
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาครับ